คลิปอีกคลิปหนึ่งผู้หญิงท้องเจ็ดเดือนเป็นคนเอามาโพสต์
บอกว่าเธอกลับไปที่บ้านของอดีตสามีเพื่อไปเอารถจักรยานยนต์
แต่สุดท้ายนะโอ้โหสิ่งที่ได้คือการถูกทำร้ายร่างกายแบบในคลิปนี้

กุญแจรถไง
ไม่มี ไม่มีไปดูดิ ไม่มีได้ไง กูใส่ไว้เมื่อกี้กับมือ ไม่ จะเอาลูกไปเล่นด้วย สรุปจะกีดกันใช่ไหม

กูบอกให้ไปก่อน มึงทำนิสัยอย่างนี้มึง แล้วมึง
กูบอกให้ไป ปล่อยปล่อยมึงพูดจากักูอย่างนี้เหรออีเม
ไปก่อน มึงไปแล้ว ไปเลย มึงก็ปล่อยมือดิ ออกไปเลย มึงไปเลยนะ กูแจ้งตำรวจแน่ นี่ครับคุณผู้ชมฮะคลิปที่เธอเอามาร้องเรียนแล้วเธอ
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าแค่จะไปพาลูกมาเล่นด้วยต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
กะจะไม่ให้เจอลูกเลยใช่ไหมแล้วต้องเป็นคนยังไงถึงกล้าทำร้ายคนท้องได้ลง
จิตใจของพวกคุณทำด้วยอะไรนะฮะนี่คือคลิปต้นเรื่อง
เรานะก็ติดตามคนที่อยู่ในคลิปทั้งหมดได้ยินเสียงเขาเรียกว่าเมย์ไหม
เมย์เนี่ยคือคนที่โพสต์ครับเมย์อายุยี่สิบสี่ปี
ปัจจุบันเธอตั้งคันได้สิบสี่สัปดาห์นะครับกับแฟนใหม่นะ
ต้องบอกแบบนี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
เธอโชว์รอยหน้าเธอโชว์ใบหน้าที่มีรอยขวน
มีแผลถลอกที่แขนมือข้อศอกขวาแต่ว่าลูกในท้องปลอดภัยดี
แต่ว่ามีอาการปวดหน่วงท้องอยู่คุณ
เมย์เล่ากับทีมข่าวของเราแบบเปิดใจเลยนะบอกว่าก็เลิกรากับอดีตสามีไป
คนในคลิปที่ใส่ชุดเหมือนรายเดอร์ชื่อเต้อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
จดทะเบียนหย่ากันเรียบร้อยแล้วหนึ่งสิงหาหกห้านะครับ
เห็นไหมที่เธอได้ยินเสียงในคลิปไหมที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงในคลิปไหม ค่ะ
ไหนอะกุญแจไหนกุญแจนะครับคือมอเตอร์ไซคันนี้อยู่ที่บ้านสามีเก่า
บ้านของนายเต้และทีนี้พอไปถึงเจอมอเตอร์ไซค์แต่ไม่เห็นกุญแจ
ก็เลยถามไงกุญแจอยู่ไหนกุญแจมันไม่มีไม่มีเสียบอยู่นะครับ
และทีนี้คิดขึ้นได้บอกว่าอยากจะพาลูกสาววัยสามขวบที่อยู่บ้านนี้มาเล่นด้วย
เหมือนที่เคยเหมือนแวะมาเยี่ยมมาดูแลอะไรเนี่ย แต่ทีนี้ ทำไมนะคนในบ้านถึงแบบ
ไม่เหมือนไม่อยากให้เจอลูกคุณผู้ชมมารู้ภายหลังนะว่าลูกถูกน้ำมันลวก
เพราะพ่อเด็กทำกับข้าวอยู่เธอก็เป็นห่วงลูกเหมือนกันนะครับ
แต่พอมาพบหน้านี่นายเต้คนแรกก่อนเลยนายเต้สามีเก่าใส่ชุดเหมือนรายเดอร์เนี่ยนะครับ
ทีนี้เมย์ก็ถามถึงกุญแจรถมอเตอร์ไซค์อยู่ไหนนะครับแล้วก็ถามหาลูกด้วย
สามีเก่าตอบว่าไม่แล้วก็เดินหนีเดินเบี่ยงไปนะครับ
เธอก็ตะโกนโวยวายบอกว่าอยากเจอลูกอยากเจอลูก
หลังจากนั้นมีปากเสียงกับใครรู้ไหมคุณยายของสามีเก่าชื่อยายปรีดานะครับ
และเธอยอมรับว่าเธอก็มีการใช้คำหยาบคายขึ้นมึงขึ้นกูกับคุณยายเขาก่อน
แต่เธอบอกตอนนั้นมันก็เหลืออดเพราะอยากเจอลูก
และอีกอย่างเธอก็โดนยายหยุมหัวผลักแล้วก็ข่วนหน้านะครับ
ตนาแรกที่หนูเข้าไปก็คือไปเอารถมอไซค์
แล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็ถามกุญแจรถก่อนแล้วก็ถามถึงลูก

แล้วเขาก็เลยบอกว่าทำไมอะหนูก็เลยว่าจะเอาลูกไปเล่นด้วย
เขาก็บอกว่าไม่แล้วหนูก็เลยบอกว่าจะกีดกันใช่ไหม
แล้วเขาก็บอกเขาก็แบบว่าไม่ตอบอะไรเขาก็เดินไปเลยค่ะ
พอคลิปที่สองมาก็จะเป็นคลิปยายที่เดินเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ก็คือก่อนหน้านั้นก็คือมีปากมีเสียงกันใช่ค่ะมีปากมีเสียงกันจริง
แต่หนูไม่ได้พูดแบบว่าที่เขาบอกว่าหนูด่าเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ
มีคำหยาบจริงค่ะแต่ขึ้นแค่มึงกู
คนที่ผลักหนูล้มจะเป็นพี่เต้ค่ะจะเป็นอดีตสามีค่ะ
สาเหตุที่เลิกกันหลักเลยก็คือ มันไปกันไม่ได้พี่
มันอะไรหลายหลายอย่างที่ไม่คุยกันแล้วอย่างที่สองก็คือ
ใช่ค่ะหนูไปคุยกับคนอื่น อะอันนี้หนูยอมรับว่า
หนูไปคุยกับคนอื่นแต่ไม่มีเชิงสัมพันธ์ที่ชู้สาวแน่นอนค่ะ
คือเธอก็บอกก็เลิกลากันไปนะแต่เธอก็อยากไปเยี่ยมลูกเท่านั้นเอง
เอามอเตอร์ไซค์เท่านั้นเองแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นแบบนั้น
คุณผู้ชมฟังจากเมย์แล้วต้องฟังอีกฝั่ง
ยายของอดีตสามีหรือยายของเต้คนที่ปรากฏ ในคลิปใส่เสื้อคอกระเช้า ใช่
ยายปรีดาเนี่ยแหละค่ะ ยายปรีดาบอกว่าอ๋อ นางเมเหรอ
ยายพูดแบบนี้ ยายบอกแบบนี้เมย์มาอยู่ที่บ้านในฐานะสะพ้ายนะ
แต่ไม่ได้ช่วยงานบ้านไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้วันนั้นน่ะ ครับ
คือที่บอกว่าจะพาลูกไปเล่นนะอุ้ยไม่จริงหรอกแต่แค่จะมาเอามอเตอร์ไซค์
แล้วหลานเนี่ยหลานก็คือเต้เนี่ยเข็นออกไปให้ที่ปากทางเข้าบ้าน
แต่เมนเดินเข้ามาเกือบถึงบ้านแล้วตะโกนด่าแบบหยาบคล้าย
ยายเองต้องงงว่าเฮ้ย นี่เมมด่าใครเนี่ยต้องออกไปดูนะคะ
ทีนี้พอออกไปปั๊บก็เลยห้ามไงเมย์บอกว่าไม่ต้องมาเข้ามาในบ้านเลยนะ
ปรากฏว่าโดนด่าซ้ำยายบอกว่าฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ฉันก็เดินไปแบบเหลืออดนะนะไปผลักจนเมนเซ
ปรากฏว่าเมนมาหยุมหัวหลังจากนั้นเต้หลานฉันก็มาห้าม
ตกลงใครหยุมหัวใครกันแน่นะ ยายบอกว่าโดนเมหยุมหัวไง
เออแล้วยายบอกด้วยนะว่าเมนั่นแหละที่ถอยหลังสะดุดล้มไปเอง
ไม่เกี่ยวเลยว่าฉันไปทำร้ายอะซึ่งฉันไม่รู้หรอกว่าเมมท้องอะ
เนี่ยเลิกลากับหลานไป ตั้งหลายเดือนแล้วอะ เออ ใช่ฮะ
มันเข้าไปในกอกระถิ่นเนี่ยกอต้นกระถิ่นนั่นน่ะผลักเข้าไป
เขาก็โมโหเพราะฉะนั้นผลักให้เขาไปเขาไม่ไปเขา
เขาคว้าหัวฉันอย่างนี้เลยเขาจับหัวฉันก่อน
เขาจับหัวฉันอย่างนี้เลยเนี่ยน้ำหูฉันยังหายไปข้างเลย
เขามีมือเปล่านี่เขามีโทรศัพท์เขาถ่ายคลิปของเขา
ถ่ายถ่ายไปฉันไม่ว่าฉันก็ฉันก็เลยฟ้าหัวเขามั่งกัน
เมียเขาถอยหลังจากต้นกระถิ่นเขาหนีฉันอะจากต้นกระถิ่นน่ะ
เขาหนีแล้วเขาก็เลยลื่น หงายท้องล้มเฉยไม่ได้ผลักเขา

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะให้ฟังความสองด้านนะฮะ
แต่ทีนี้ก็เป็นเรื่องของครอบครัวในการที่จะไกล่เกลี่ยอะไรกัน
หรือว่าจะมีใครฟ้องร้องหรือว่าแจ้งความกันนะครับ